คุณผู้ชมค่ะสุขใดไหนเล่าจะเท่ามีครอบครัวที่ดี
อย่างพี่เต๋าสมชัยเข็มกลัดของเราเนี่ยบอกเลยนะคะว่า
มีทั้งลูกที่ดีแล้วก็ภรรยาที่ดีที่อยู่เคียงข้างกันมายาวนานถึงสิบสามปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพี่เต๋าเนี่ยได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าโอ้โหทุกวันนี้เนี่ยนะ
ชีวิตลงตัวสุดมีลูกสองคนที่แสนน่ารัก
ลูกสาวคนโตน้องสุขใจน้องสุขใจเนี่ยอายุสิบสามขวบแล้วนะโตแล้วนะ
ส่วนภรรยานะคะพี่ยุ้ยก็ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวดีมาก
แล้วก็เพิ่งจะฉลองครบรอบแต่งงานไปสิบสามปีหมาดเองค่ะ
ซึ่งพอพูดถึงลูกเนี่ยพี่เต๋าปลื้มใจมากนะ
เพราะว่าวันเกิดที่ผ่านมาลูกมาเตอร์ไพรส์
เอาเงินใส่ซองให้พ่อเท่าไหร่รู้ไหมคะ

แต่ที่มันมากกว่านั้นก็คือคำอวยพร

โดยเท่าที่ดูเนี่ยนะน้องสุขใจเนี่ย
น่าจะมีแววมาทางนักร้องนักดนตรีเหมือนคุณพ่อนะ

ในขณะที่คุณพ่อเต๋านั้นประกาศเลยว่า
ขอไปเป็นนักแสดงจนวันตายเลยค่ะ
คือจริงคือจริงเขาก็มีความชอบในในสิ่งที่
คือผมผมก็ดีใจนะฮะ
คือเขาก็มีความชอบในสิ่งที่พ่อทำ

มันทำให้ทุกคนมีวินัย

เกี่ยวฮะคือผมเชื่ออย่างนี้
คือคือถ้าเขาชอบอะไรเขาทำ

ถ้าทำไปแล้วใช่ก็ทำต่อชีวิตอย่างผมเนี่ย
ปีนี้สามสิบสี่ปีในวงการอย่างนี้

ลูกเคยถามไบร์ทจะทำงานวงการถึงถึงเมื่อไหร่

นะคะก็เป็นการตอบสไตล์พี่เต๋าไม่ได้มีเรื่องกันนะคะ